ที่รับชมเช้าสดใสอยู่ทักทายไลน์หน้าจอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ
สร้างความสดใสให้เช้าวันนี้ครับ ค่ะ

มีหนุ่มตรังคนหนึ่งนะคะเขาไปพบรอยบนฝากระโปรงรถของตัวเองนะคะ
เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นรอยพญานาคมาแสดงอภินิหารในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ครับธรรมดาเกิดฝั่งอีสานนะคราวนี้ไปใต้นะฮะ

เป็นรถของคุณกสิสิทธิ์หมาดหลูอายุ สามสิบหก ปี
ชาวอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
นี่คือรอยลักษณะคดเคี้ยวไปมาความยาวหนึ่งเมตรนะ
เป็นรอยที่เกิดขึ้นบนกระโปรงรถกระบะคู่ใจคันนี้ค่ะ
ซึ่งนายกษิสิทธิ์เจ้าของรถเล่าว่ามีอาชีพทำสวน
ทุกเช้าก็จะขับรถคันนี้เข้าสวนทุกวัน
แล้วก็จอดรถไว้ที่ลานหน้าบ้าน
วันเสาร์ที่ผ่านมาน้องชายทักว่า
เอ๊ะ พี่มีรอยแปลกประหลาดอะไรที่กระโปรงรถนะ

ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดูเฉพาะรอยที่มันเป็นคดเคี้ยวคดเคี้ยวนะคะ

แต่ว่าล่าสุดระหว่างที่กำลังจอดรถ
มีแสงไฟที่ส่องมาจากตัวบ้านกระทบกับกระโปรง
จนเห็นรอยดังกล่าวชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ไปค้นหาข้อมูลในอินเตอร์เน็ตพบว่า
รอยดังกล่าวมีลักษณะคล้ายกับรอยพญานาค
เพราะว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่เกิดที่ภาคอีสาน
แต่นี่สงสัยไงตัวเองอยู่ที่จังหวัดตรังนะคะ

เล่าว่าตนเองเป็นร่างทรงของพญานาคาราช
เชื่อว่าท่านคงมาแสดงอภินิหารให้ลูกหลานดูช่วงเทศกาลสงคราน
ขณะที่รถคันนี้เคยให้โชคครอบครัวมาแล้วหลายครั้ง
หลังจากนี้จะไม่ล้างรถจนกว่ารอยจะหายไปเอง